อีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะขณะที่ตำรวจมีการนำผู้ต้องหา
คดีเรื่องของยาเสพติดสองคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ผู้ต้องหาอาศัยจังหวะนั้นชิงรถของตำรวจหลบหนีไปไปชนรถของชาวบ้านห้าคัน
ชิงรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านอีกสองคันสุดท้ายหลบหนีไปอย่างลอยนวล
คุณผู้ชมนะฮะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ
ความคืบหน้าของคดีสองผู้ต้องหาชิงรถตำรวจอ่า
ภูทรสวนพริกไทยที่ปฐุมธานีนะครับก็พอชิงไปแล้วเนี่ย
ขับรถหลบหนีไปชนรถของชาวบ้านเสียหายหลายคันในพื้นที่สพสวนพริกไทย
ไปชนรถชาวบ้านทั้งหมดห้าคันนะฮะ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็ไปขโมยรถ
จักรยานยนต์ของชาวบ้านอีกสองคันหลบหนีไปได้อย่างลอยนวล
ล่าสุดก็มีประชาชนซึ่งเป็นผู้เสียหายเป็นเจ้าของรถเนี่ยนะฮะ

คดีนี้สืบเนื่องมาจากว่าวันที่ สิบเก้า ตุลาคม

ตำรวจภูทรสวนพริกไทยที่ปฐุม
ก็นำตัวนายนุกูลศรีวาจาเจริญชัยอายุสามสิบสองปี

แล้วก็นางหานสุดาสวดหอมอายุยี่สิบเก้าปี

สองคนนี้ถูกจับในเรื่องของคดียาเสพติดแล้วก็มีการขยายผลไป
เรื่องของการลักทรัพย์เรื่องของยางอะไหล่
ที่บางประหัน
ถนนสายสามสี่เจ็ดปฐุมธานีบางประหัน
แล้วก็มีหมายจับลักทรัพย์ในพื้นที่ตำรวจภูทร
สองพี่น้องที่สุพรรณบุรีไปทำแผน

ขณะที่เรื่องของการนำตัวไปทำแผนนะครับ
ตอนทำแผนผู้ต้องหาชิงรถกระบะสีขาวของตำรวจ
อันนี้คุมตัวเสร็จปุ๊บก็มีกุญแจมงกุญแจมือ
ชิงรถไปแล้วก็ก่อเหตุขับรถคันสีขาวคันนี้นะครับ
ไปชนรถของชาวบ้านตอนแรกไปชนก่อน๓คัน
ในพื้นที่ของสพสวนพริกไทย
ระหว่างขับหลบหนีไปบนเส้นทางสามสี่เจ็ดมุ่งหน้าไปยังปฐุมธานี
เฉียวรถยนต์หนึ่งคันนะฮะ
จากนั้นขับต่อไปอีกไปชนรถยนต์
ชนรถกระบาดที่จอดอยู่อีกสองคัน

เขายังขับต่อไปอีกจนถึงพื้นที่รับผิดชอบของสพครูบังหลวง
จังหวะนี้ไปชนรถแท็กซี่แล้วก็รถยนต์รวมสองคันที่บริเวณแยกไฟแดงกำนันวิรัตนะครับ

เมื่อกระบะคันนี้เนี่ยที่ชิงมาเนี่ยเสียหายยางแตกเพราะไปชนมาเยอะ
เครื่องก็ดับนะฮะไม่สามารถขับต่อได้
คนร้ายก็เลยจอด
แล้วก็ไปขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านสองคัน

นะครับทางด้านของนายศักดาจะรอนรำอายุสามสิบหกปี
ก็เป็นเจ้าของรถยนต์ที่ถูกขโมยถูกเฉียวชนไปคันแรกนะฮะก็
ขับบนเส้นทางสามสี่เจ็ดมุ่งหน้าปฐุม
ถูกรถกระบะคันสีขาวขับปาดหน้าช่วงก่อนถึงสามแยกไฟแดงเทคโนปฐุม
ที่สัญญาณไฟจะเปลี่ยนเป็นสีแดง
สุดท้ายทำให้กระจกรถมองข้างด้านขวาหัก
แล้วก็บริเวณด้านขวารถมีรอยถลอกเฉียวชนไปด้วย
รับนะว่าตอนถูกชนตกใจมาก
ก็บีบแตรเสียงดังเลยแต่รถคันนั้นไม่ยอมจอด
แล้วเขาขับไปเลยนะครับบีบแต่แล้วก็ไม่จอดยังคงขับไป
คือเขาไม่สามารถขับตามไปได้เพราะว่าเขาติดไฟแดงพอดี
ก็เลยนำภาพในหน้ารถเป็นกล้องหน้ารถไปให้กับตำรวจ
ลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน
ไปดูภาพจังหวะนั้นอีกทีคุณผู้ชม
ก็เป็นจังหวะที่ถูกชนเขาก็ติดไฟแดงก็ไปต่อไม่ได้นะครับ

อยฮะแล้วทีนี้กำลังจะถึงไฟแดง แล้วอยู่ๆรถคันนี้เขาก็ปาดเข้ามาเลย โดยที่รีบมากเลยครับ ตอนนั้นสงสัยไหมว่าเป็นรถใคร ก็นึกว่าเป็นรถของประชาชนทั่วไปแหละว่าเอ๊ะทำไม
รีบจัง แล้วก็ขับแล้วก็ไม่จอดด้วยผมก็นึกว่าเขาจะจอดเพราะว่ามันไฟแดงพอดีแล้วเขาก็ไม่จอด ตกใจไหมครับตอนนั้น
ใจ ตกใจบีบแตรลั่น บีบแตรบีบแตรนั่น หลังจากนั้นพยายามขับตาม บีบแตรนะ ไม่ได้ขับตามเพราะว่ามันติดไฟแดงพอดี
ผู้เสียหายอีกหนึ่งคนคือคนนี้นะฮะ
นางพยามชะโนภาษอายุห้าสิบสองปี

ขณะที่เกิดเหตุเก็บผักอยู่ในคลองหลังบ้าน
ได้ยินเสียงเบรกดังมากแล้วสักพักหนึ่งอะ
เพื่อนบ้านวิ่งมาบอกว่าเนี่ยมีรถมาชนรั้วบ้านนะฮะ
แล้วก็ดันแท้งเข้าไปนะฮะแล้วมันเป็นแท้งเหล็กนะครับ
แล้วก็ไปกระแทกกับรถเนี่ยครับมันเป็นประตูเหล็กนะฮะ
แล้วก็ไปชนกับรถของเขาจอดอยู่ในบ้านสองคัน
ก็เสียหายกันไป มีเรื่องของข้างรถถูกชนกระจกบริเวณแคบด้านขวาก็แตกเสียหายด้วยสองคันเลยนะครับ
แล้วใครไปตามพี่มาครับ อ๋อว่ามีรถชนแล้วหนีไปอะนะ ลูกป้า เอาให้มาดูพ่อกับแม่ซิว่าอยู่ในบ้านอะไรเปล่าว่าเป็นไรเปล่าว่ารถชนรั้วชนรถอะไรเนี่ย ก็เลยขึ้นมาดู อืมแล้วเสียหายเยอะเลยนะสองคันเนี่ย แล้วเรารู้ไหมว่าเป็นรถที่คนร้าย เอ่อ
ชิงตำรวจมา ยังไม่รู้ก็ยังถามลูกป้าเลยว่าอ้าวแล้วรถ
หนีไปเลยเหรอเนี่ย พวกหนีไปเลยทีแรกก็ไม่รู้ว่า รู้ทีหลังว่าเป็นรถ ตำรวจ อ๋อที่คนร้ายชิงมานะ
ตกใจไหมครับตอนนั้น ตกใจเหมือนกันนะ
นักข่าวของเราก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรคูบางหลวงอำเภอลาดหลุมแก้ว
จังหวัดปฐุมธานีนะคะก็เป็นอีกพื้นที่ที่ผู้ต้องหาก่อเหตุต่อเนื่อง
จากพื้นที่สพสวนพริกไทยคือก่อเหตุไปในหลายพื้นที่นะคะ
ขับรถหนีไปเรื่อยเรื่อย พื้นที่ตรงนี้เนี่ย
ผู้ต้องหาเขาขับรถไปชนรถยนต์และรถแท็กซี่แล้วก็เป็นจุดที่ผู้ต้องหาชิงรถจักรยานยนต์สองคัน
แล้วก็เป็นจุดที่จอดทิ้งรถกระบะของตำรวจเอาไว้ พันตำรวจโทกมลรัตน์พาน้อยสารวัตรเวรสอบสวนสภ.คูบางหลวง
ก็เลยบอกว่าจากการที่คนร้ายชิงทรัพย์มาจากเขตสภสวนพริกไทย
แล้วก็ขับมาเฉียวชนรถอีกสองคันในพื้นที่สภ.คูบางหลวงที่แยกไฟแดงกำนันวิรัต
แล้วก็มุ่งหน้าไปที่ซอยสจอุทัยเอารถจักรยานยนต์ไปหนึ่งคัน
มุ่งหน้าหนีไปทางเขตสพเมืองปฐุมธานีแล้วก็เอารถจักรยานยนต์ไปอีกหนึ่งคัน
ในเขตสภ.เมืองปทุมธานีมันคาบเกี่ยวหลายพื้นที่ ตอนนี้ทางสภ.คูบางหลวงก็เลยบอกว่า
ในส่วนของพื้นที่สพคูบางหลวงเนี่ยได้รับแจ้งจากเจ้าของรถที่ถูกขโมยทั้งหมดแล้วนะคะ
ทางตำรวจกำลังติดตามตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆเพื่อหาตัวคนร้าย
หลักเนี่ยเกิดเหตุในพื้นที่สภ.สวนพริกไทยก็คือที่สวนพริกไทยพบการกระทำความผิดครั้งแรก
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างที่ผู้บังคับบัญชาจะพิจารณาว่าจะให้สถานีตำรวจภูทรไหนรับผิดชอบบ้าง
ก็คือจะรับผิดชอบในส่วนไหนยังไงเดี๋ยวเขาต้องแบ่งพื้นที่กันให้ชัดเจน
แต่ถ้าใครเจอผู้ต้องหาสองคนนี้นะคะเป็นชายหญิงสองคนนะคะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ช่วยหน่อย
ช่วยแจ้งเบาะแสต่อเจ้าหน้าที่หน่อยนะคะจะได้ติดตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
ในเขตท้องที่ของสภ.คูวังหลวงที่ซอยกำนันวิรัต
และจากนั้นได้มุ่งหน้าไปที่ซอยสจกำนันอุทัย
เขตสภ.เมืองนะครับในเขตของคูบางหลวงครับผม
ส่วนมอเตอร์ไซคันก็คือไปชิงที่ เขตเมืองปทุมธานีใช่ไหมครับ
เชียนเมืองปทุมธานีครับ หลังจากที่ชิงที่สจอุทัยไปแล้ว
ซอยสจอุทัยครับ ครับผมแล้วตอนนี้ทาง ครูเมืองหลวงได้รับแจ้งจากชาวบ้านหมดแล้วใช่ไหมว่า
รถได้รับความเสียหายจำนวนดังกล่าวครับ ครับครับได้รับแจ้งหมดแล้วครับ
แจ้งหมดแล้วครับ แล้วตอนนี้ทางเจ้าที่ตำรวจได้ ดูภาพวงจรปิดตามจุดต่างๆบ้างไหมครับ
วงจรปิดตอนนี้ได้กำลังสืบสวนกำลังพยายามติดตามอยู่นะครับ เช็คกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆนะครับ
ตอนนี้ยังยังยังยังไม่ได้รับครับผม กำลังพยายามอยู่ครับ นี่ดูแล้วถ้าถูกจับได้นี่หลายคดีเลยนะ
ใช่ค่ะหลายท้องที่หลายคดีทีเดียวทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกธีมรชัยเด็ดขาด
ผู้กำกับการตำรวจภูทรสวนพริกไทยก็บอกว่าตอนนี้ประสานไปทางชุดสืบสวนตำรวจภูธรปทุมธานี
สพเมืองปฐุมธานีแล้วสพครูบังหลวงแล้วก็สพสวนพริกไทย
ติดตามคนร้ายตามเส้นทางต่างก็ต้องตรวจสอบเรื่องของกล้องวงจรปิดด้วย
ที่คาดว่าคนร้ายใช้เส้นทางหลบหนีติดตามญาติผู้ต้องหาช่วยกันติดต่อให้มอบตัวด้วย
คาดว่าน่าจะได้ตัวทั้งสองคนเร็ววันนี้นะครับ